จริงถ้าใครติดตามผมนะ
ก็จะเห็นว่าชื่อผมถูกโยง บ่อยมากก็ก็เพราะผมชื่อ ตู่นะครับ แล้วก็ ผมก็เป็นการ

ชินครับคือการที่คนจะจำว่าตู่พบทรอาจจะน้อยกว่าทุกตู่เลยที่ผ่านมา
ทั้งตู่นันทิดาทั้งตู่นพพลอะไรอย่างนี้ครับ
ที่เราโพสต์แคปชั่นวันนั้นมันคือยังไงครับ
รู้สึกยังไงให้ตอนนั้นแบบต้องเล่นมุกนี้แล้วล่ะอะไรอย่างเงี้ย
แซวอะไรอย่างนี้ครับอาจจะอาจจะแบบ ไม่ใช่ช่วงเวลาที่ที่จะมาแซวมากกว่าผมว่าครับ
มีเพื่อนเพื่อน inbox มาแซวเยอะไหมฮะ มี
มีบ้างครับมีบ้างครับมีคนรีทวิตเยอะด้วยแล้วก็จริงมันมีแบบ
มีโพสต์ที่ที่ผมไปเห็นแล้วแบบคนมาทะเลาะกันเรื่องนี้ทำให้รู้สึกไม่ค่อยดีเหมือนกันนะครับ
เหมือนแบบว่าในช่วงนี้แทนที่จะมาทะเลาะกันจริงเราไม่น่าจะไปจุดตรงนี้ให้เขามาทะเลาะกัน
น่าจะให้เขาแบบไปให้กำลังใจคนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมากกว่า
ไม่หรอกครับ

ก็มันก็มีเหตุอะไรเกิดขึ้น
ในช่วงนี้ครับครับ
อันนี้จะจะต้องระวังมากขึ้นไหมคะอะไรอย่างเงี้ย โอ้ก็
ปกติก็จะไม่ค่อยโพสต์อะไรอยู่แล้วครับ
ได้ได้รับผลนะครับตรงนี้ครับได้พี่มาสัมภาษณ์กัน
เยอะขนาดเนี้ยครับ ครับผม อะไรไหมคะหลังที่พี่ตู่โพสต์ไป อ่าจริง ๆ มันมีมีคนเอาไปรีทวีตเยอะเหมือนกันนะครับ
ผมผมก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนั้นนะครับ มีทุกแง่เลย ในแง่ไหนพี่ตู่ได้ไปเช็ค
ครับผม มีคนที่ที่ขำก็มีมีคน
มันกลายเป็นเราเปิดพื้นที่ให้คนเขามาทะเลาะกัน
นะครับทั้งที่เราควรจะสามัคคีกัน
กลายเป็นงานเข้าเหมือนกันครับ อาจจะไม่ใช่เข้ากับผมอย่างเดียว
แต่มันทำให้หลายคนต้องมาทะเลาะกันมันก็ไม่ใช่เรื่องดี

คนที่อาจจะตี ตีความไปอีกเรื่องหนึ่งว่า

เอาเป็นว่าจริงแล้วผมบอกอะไรคนก็ตีความในแบบที่ตัวเองเข้าใจอยู่ดี
ก็เอาเป็นว่าถ้ามันทำให้ใครลำบากใจก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ

แต่ว่าในช่วงนี้เปลี่ยนเป็นท่าแบบเป็นไหว้แล้วกันไหว้

ไม่ได้แจกอะไรเยอะขนาดนั้นอยู่แล้วครับผม

ครับ แต่ถ้าไปเจอแฟน

ขอบคุณนะครับ พวกเรา คือต้องกั้นหายใจ พวกเรา